ตอนนี้คุณผู้ชมสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่สุด
ที่จะระบายน้ำออกมานั่นก็คือเรื่องฝนที่คาดว่าน่าจะลงไปเติมอีก
ในระยะอันใกล้นี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
กับคุณวัญชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านค่ะ

ครับสวัสดีครับผม
สภาพอากาศหลังจากนี้จะเอื้อ เอื้ออำนวยเหมือนครั้งที่ผ่านๆ
มาไหมคะ ก็ในช่วงนี้เราคาดคือตอนนี้ลมมรสุมเริ่มแรงขึ้นนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เพราะฉะนั้นฝนในประเทศไทยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ในวันนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยแถวตอนล่างของเชียงรายเนี่ยเริ่มมีฝนเข้าแล้วนะครับ
แล้วก็คาดว่าคงจะค่อยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่
นะครับก็อาจจะเป็นฝนหนักในหลายพื้นที่ในภาคเหนือนะครับ
หลังจากนั้นฝนอาจจะลดลงบ้าง
แต่ก็ยังคงจะมีมากกว่าช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาครับ
ฝนตกหนักเนี่ยมีผลกระทบเยอะไหมคะ
สำหรับเรื่องของการระบายน้ำในถ้ำหลวงตอนนี้ค่ะ

เพราะว่าฝนที่ตกมันก็จะต้องสุกซึมลงใต้ดิน

ก็คงจะต้อง
คงเป็นอุปสรรคในการที่จะสูบน้ำออกนะครับ ค่ะ
ค่ะท่านคะถ้าให้เปรียบเทียบ

มาเปรียบเทียบกับช่วงที่เขาพยายามจะเข้าไปหาช่วงก่อนที่จะเจอนะคะ
ที่บอกว่าฝนตกหนักอันนี้แตกต่างกันยังไง

ผมว่าช่วงเจ็ดแปดเก้าสิบนี่อาจจะมากกว่าในช่วงนั้นด้วยซ้ำไปนะครับ
เพราะว่าช่วงเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยจะมีฝนหนักเข้าไปในพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่แถบพรมแดนไทยเมียนมานี่ก็จะมีฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
พายุพระพิรุณนี่ส่งผลกระทบเยอะไหมคะท่าน
จริงพระพิรุณนี่มีส่วนช่วยทำให้ ทำให้ฝนในประเทศไทยลดลงไปนะครับ
เพราะช่วงที่ผ่านมาพระพิรุณดึงเอากลุ่มร่องฝนเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่จีนนะครับ
ขณะนี้พระพิรุณสลายไปนะครับ เพราะฉะนั้นร่องฝนจะกลับลงมาอยู่แถบจีนตอนล่างกับลาวนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้นครับ
ก็คือช่วงเจ็ด แปด เก้า สิบที่ท่านบอกถูกไหมคะ?
ครับผมก็ประมาณประมาณช่วงนั้นที่ฝนเยอะนะครับ
จริงๆฝนจะเริ่มตั้งแต่ น่าจะเริ่มเพิ่มกันตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ ค่ะ
แต่ในช่วงนี้อาจจะเป็นแถวภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ
แล้วก็ซีกทางด้านเมียนมาที่อยู่ฝั่งฝั่งเมียนมาเลยนะครับ
ค่ะท่านคะหลังจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ
เตรียมการประสานงานกับศูนย์อำนวยการ
ซึ่งช่วยเหลืออยู่ที่ถ้ำหลวงอย่างไรบ้างคะสำหรับกรมอุตุ
กรมอุทยานเราผมได้สั่งการไปตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ
คือจากการตรวจผลด้วยเรด้าทุกแห่งทุกครั้งจะส่งเข้าไปยังศูนย์บริการ
ให้ทราบว่าตอนนี้ฝนที่ไหนพร้อมคำพยากรนะครับผ่านไปทางปพด้วย
ซึ่งขณะนี้เรด้าและตรวจทุก ๆ สิบห้า นาทีต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพื่อตรวจสอบว่ากลุ่มฝนมันจะเคลื่อนเข้าเมื่อไหร่ยังไง
นะครับ ค่ะ ระยะเวลาเท่าเดิมนะคะ ทุกๆ สิบห้า นาที

ครับเราตรวจทุกสิบห้านาทีแล้วครับในช่วงนี้
ก็จนกว่าจะภารกิจจะเสร็จสิ้นนะครับก็คงจะตรวจต่อไปครับ ค่ะเอาละ
ขอบคุณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา

ก็หลังจากนี้เรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝน

ก่อนหน้านี้พายุพระพิรุณคุณผู้ชมได้หอบเอาร่องฝน
ไปตกจุดอื่นไม่ได้ตกภาคเหนือ
ซึ่งส่งผลดีต่อสถานการณ์ฝนในพื้นที่
แต่หลังจากนี้อิทธิพลของพายุพระพิรุณ
คือหมดแล้วเพราะว่าจะเลื่อนขึ้นไป
เพราะฉะนั้นฝนก็จะตกหนักช่วง เจ็ดแปด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝนไล่หลังมาแล้ว
เราเองก็ต้องทำงานแข่งกับฝนอย่างต่อเนื่อง
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ฝนล่าสุดที่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกมา
ค่ะแล้วก็ที่น่ากลัวก็คือท่านบอกว่า เจ็ด แปด เก้า สิบ จะเยอะกว่าตอนที่ตามหา
ที่บอกว่าน้ำเนี่ยเต็มถ้ำด้วยซ้ำไปค่ะ